มาดูตรงนี้หน่อยท่านผู้ชมครับปาร์ตี้วันเกิดแม่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นซะแล้ว
นะครับปาร์ตี้วันเกิดครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เป็นครอบครัวดาราสาวอุ้มลักษณะดาราสาวชื่อดังนะครับ
เป็นงานปาร์ตี้วันเกิดสามีของคุณอุ้มก็คือคุณบอลกฤษณะที่จังหวัดเชียงใหม่
คลิปนี้ฮะบอกว่าเมื่อสามสิบสิงหาคมคุณบอลเป็นคนโพสต์นะฮะ
บอกเป็นคลิปที่ภรรยาสุดสวยเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ของเอาของขวัญวันเกิดมาให้
เป็นรองเท้ารุ่นหายากที่ภรรยาจัดมาให้ คลิปนี้ ห้าสิบห้า วินาทีครับท่านผู้ชมครับ
สองเด้งไง พูดจริง สองเด้งไง แกแกนี้นะ
เขาซ้อนแผนซะเลย รู้เก่ง จริงเหรอ

คือคนก็ตั้งข้อสังเกตกัน เอาละเอาจัดงานในบ้าน ค่ะ
แต่ก็มีคนอยู่เยอะอยู่พอสมควร มีสองโต๊ะ

จารณ์กันนะครับท่านผู้ชมครับ คือหลายคนก็เลยพูดไปถึงว่าโอ้โหก่อนหน้านี้เนี่ย ที่บ้านนี่เขาก็เคยมีลักษณะจัดงานวันเกิดของคุณอุ้ม แล้วก็มีผู้ที่มาร่วมงานก็ติดโควิดกันไป คุณนิวเคลียร์คุณเพชรจ้าตอนนั้นก็ติดนะฮะรักษาหายกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการปาร์ตี้รวมตัวกันอีก ล่าสุดเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ที่มีคนโยงกันไปแล้วตั้ง
ถามไปคุยกับคุณอุ้มลักษณะดาราสาวชื่อดังคุณอุ้ม

บอกขอชี้แจงสั้นก่อนนะงานที่จัดขึ้นเนี่ย
มีแต่คนในครอบครัวเท่านั้น
และทุกคนฉีดวัคซีนโควิด

เวลาที่ออกไปนอกบ้านทุกคนปฏิบัติ

แต่ถ้าดูมาตรการการห้ามจัดกิจกรรมเนี่ยเขาจะห้ามรวมกลุ่มมากกว่ายี่สิบคน
ถ้าไปกินที่ร้านเนี่ยได้ไม่เกินห้าทุ่มแต่ถ้าแดงเข้มอย่างกรุงเทพเนี่ย
เขาก็จะมีอีกแบบหนึ่งจะมีเคอร์ฟงเคอร์ฟิลล์อะไรพวกนี้
เพียงแต่คนก็มองว่าเอาละอาจจะไม่ถึงยี่สิบคน
แต่ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร
เพราะว่าคนก็พูดถึงเยอะในโลกออนไลน์วันนี้นะคะ